อีกหนึ่งคลิปเป็นคลิปดังในโซเชียลนะฮะก็อยากให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ด้วยผู้หญิงคนนี้เขาก็ลักษณะเมามาครับ
ขับรถเก่งไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ของย่าหลานคู่หนึ่งจนบาดเจ็บ
ลงมาไม่สำนึกเลยพูดว่าไม่ตายก็ดีแล้ว อ้าว
แถมร้องเพลงฮิตโชว์ด้วยเจนุ่นโบ ไปดูเหตุการณ์ครับ ทำไมคะ
ไม่ตาย แจ้ง ร้อยเวรก่อนนะถึงจะเอาขึ้น คุยคนเดียวอะ บริษัทอะไรเนี่ย มีประกันไหมประกันประกันประกัน ระยะ ไม่มีค่ะ เจ๊ คุณอยากดังใช่ไหมคะ อยากดังจัด
เห็นไหมฮะยังจะมีกระจิกกระใจร้องเจนค่ะ

เออเมาล่ะครับท่าทางแบบนี้ขับรถชนคนยังอารมณ์ดีอีกนะฮะ
คือย่าหลานเขาก็บาดเจ็บอยู่เนี่ยสาหัสด้วย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำท่ากระบากที่สะแก้ว
ระหว่างที่ตำรวจกู้ภัยชาวบ้านลงไปช่วยคนเจ็บ
ผู้หญิงคนนี้ก็ยืนร้องเพลงเจนค่ะเจนค่ะอยู่เนี่ย
ลงมาคือตัวเขาเปียกทั้งตัวนะแล้วก็เมาด้วย
ไม่ยอมเข้าไปช่วยแล้วก็บอกทำไมมาเยอะจังไม่ตายก็ดีแล้ว
ทะเบียนกไก่จจหกสี่สี่สามสะแก้ว
ไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่เป็นกไก่งองูบใบไม้หกหก

ก็ชนกันไปรถเก่งก็พังยับเยินนะฮะ
ก็มีคนที่บาดเจ็บด้วยนะฮะ
ก็คือนางละมัยปักอินซี
ชาวบ้านก็ช่วยดึงออกมาจากรถแล้วก็ประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนหลานเนี่ยเป็นหลานชาย
เพียงห้าขวบก็บาดเจ็บเช่นเดียวกันนะฮะ
ที่บริเวณคอแขนและขาเพราะว่ากระเด็นออกมาจากรถจักรยานยนต์
คลิปเนี่ยเกิดเหตุเพราะว่าชาวบ้านเขาก็เข้าไปดูแล้วก็ถ่ายเอาไว้
ที่เห็นชาวบ้านช่วยกันดูนะฮะกู้ภัยเข้าไปช่วยชาวบ้านที่บาดเจ็บ
ผู้หญิงคนนี้ทั้งเปียกทั้งเมายืนอยู่ข้างรถ
เดินไปมาไม่ช่วยพูดจาไม่ดีแถมก็ร้องเพลงด้วย

ทีมข่าวก็เลยไปคุยกันกับลูกชายของผู้ที่ประสบเหตุ
บอกว่าตอนนี้แม่เนี่ยบาดเจ็บจนจำอะไรไม่ได้
ยังนอนที่โรงพยาบาลฝั่งคู่กรณีไม่ได้มา
แต่ส่งน้องสาวมาขอโทษเขาบอกว่าเหตุผลที่ทำให้รถชน
เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นก้มเก็บโทรศัพท์มือถือ
และรับปากว่าเดี๋ยวจะช่วยค่าใช้จ่ายให้เท่านั้น
เรื่องของค่ารักษาพยาบาลแต่ตัวเขากับญาติไม่พอใจ
เพราะว่าคำพูดที่เราได้ยินไปเมื่อสักครู่เนี่ย
ผู้หญิงเขาพูดขึ้นมาทำไมมาเยอะจังไม่ตายก็ดีแล้ว
อะไรแบบนี้เขาบอกว่าคืออยากจะให้มาขอโทษเอง

นี่คือที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังเลย

ที่ผู้หญิงคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้
เหมือนเมาเหล้าแล้วก็โวยวายว่าตัวเองเส้นใหญ่
เขาเป็นถึงบุคลากรการศึกษาของสถาบันแห่งหนึ่ง
วันที่เกิดเหตุเขาไปเล่นน้ำจากอ่างเก็บน้ำท่ากระบาก
แล้วก็ดื่มเหล้าจนเมาแล้วก็ขับรถมา

ตอนนี้ตำรวจยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
เดี๋ยวต้องรอผลตรวจเลือดของผู้หญิงคนนี้ก่อน

สองฝ่ายนี้ไปเจรจาที่โรงพักนะฮะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีผลเลือดออกมา
เมาแอลกอฮอลเกินที่กฎหมายกำหนด

เรื่องของการขับรถชนคนต่อไป
แล้วก็เป็นคนในแวดวงการศึกษาด้วย ใช่ไหมคะ อืม
เดี๋ยวรอการสอบสวนต่อนะคะว่าเป็นใครยังไง